ไปที่สุรินทร์หน่อยนะฮะคือสุรินเนี่ยจะมีสถานที่กักตัวอยู่หลายจุด
สำหรับผู้ที่จะต้องกักตัวจากโควิด แต่พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยบอกผมขอเลือกอยู่จุดกักตัวอยู่ ค่ะ
แถวแถวเมนแถวแถววัดนี่เลย นี่ไม่กลัวด้วย ใช่ค่ะ เงียบสงบดีค่ะพี่เขาบอก
ช่วยงานวัดได้ด้วย ค่ะแล้วก็ห่างไกลผู้คนไงฮะปลอดโควิด คือคำถามคือ
มันมีที่อื่นให้กักตัวไหมพ่อหนุ่มคนนี้บอกมีนั่นแหละแต่ผมกักตัวที่นี่ดีกว่า
นี่นะฮะหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นชาวสุรินนะครับท่านผู้ชมครับแต่เขาทำงานอยู่ที่สมุทรสาคร
เป็นนักดนตรีนะฮะทีนี้ช่วงโควิดก็อย่างที่ทราบนะ ร้านอาหงร้านอาหาร ครับ
ผับอะไรต่างนานาที่เล่นดนตรีตอนกลางคืนเนี่ยปิดหมดตัดสินใจขี่บิ๊กไบท์จากสมุทรสาครกลับบ้านที่สุรินทร์
ห้าร้อย กิโลเมตรได้ แต่ก็ ต้องกักตัวก่อนตามมาตรการเขายังไม่ได้ติดโควิดนะฮะบ้านกล้วย หมู่สิบ ตำบล ทับทัน
แต่ต้องกักตัวนะครับมาจากพื้นที่เสี่ยง เลยเลือกสถานที่กักตัว ที่วัดซึ่งอยู่ข้างเมนด้วย
บอกไม่วุ่นวายดีไม่กลัวผีด้วยนะฮะช่วยพระกวาดวัดอะไรไปด้วยมีหมาวัดเป็นเพื่อน

อันนี้มากักตัวอยู่ที่ บ้านกล้วยหมู่สิบตำบลทับทัน
ตอนพี่รีวิวพี่ไม่ต้องทำเสียงวางเวง เหมือนสถานที่ก็ได้ ก็ทำเสียงให้เข้ากับสถานที่นิดนึง
อายุสี่สิบสองปีนะฮะนักดนตรีซึ่งร้องเพลงตามร้านอาหารนะครับ
เป็นนักดนตรีนะครับอยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะฮะ
นี่มากักตัวนะครับคนเดียวเลยฮะจุดกักตัวตรงนี้อยู่คนเดียวครับ
เป็นสาราข้างเมนในวัดสันติธรรม ที่อำเภอสังขระจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่กักมาเจ็ดวันแล้วบอกไม่กลัวผีช่วยพระเนี่ยกวาดลานวัดทุกวัน
กวาดรอบเมนให้สะอาดนะ นี่คือกลางวันใช่ไหม อ่า ค่ะ
นี่เขารีวิวกลางคืนด้วยกลางคืนจะเป็นยังไงโอ้โหนี่เห็นไหมเดี๋ยวดูหน่อยครับ
ไปบรรยากาศดีนะครับ ดีมากลมพัดเย็นสบายนะครับ

รอบมืดตึ๊บแล้วก็เป็นเมนเผาศพ

กีต้าด้วย เสียงหมงเสียงหมาเมื่อกี้มาพร้อมเลยนะ
บอกว่าโอ้โหช่วงนี้เนี่ยแย่เลย
เคยเป็นนักร้องนักดนตรีอยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
ผลกระทบจากโควิดร้านเขาปิดหมดใช่ไหม
ไม่มีที่ร้องพงร้องเพลงเล่นดนตรี
ไปรับจ้างทำงานก่อสร้างต่อเติมบ้าน
ก็ได้รับผลกระทบจากงานก่อสร้างอีกนะ

เขาก็กลัวว่าจะเอาโควิดไปติดที่บ้านเขาหรือเปล่า
ตัดสินใจกลับบ้านดีกว่าไม่มีงาน
กลับมาตายเอาที่บ้านดีกว่ามาตายเอาดาบหน้าดีกว่า
ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์กลับมาที่บ้านนะฮะ
เริ่มกักตัวตั้งแต่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะฮะ
ศูนย์กักตัวแถวบ้านความจริงมีศูนย์เด็กเล็กของตะบนทัพทันอยู่
ค่ะแต่ตรงนั้นก็คนเยอะแล้วก็เลยตัดสินใจมาตรงนี้ดีกว่า
แล้วก็อาหารการกินก็ที่วัดนี่แหละ

บางทีคุณพ่อก็เอาข้าวอะไรมาส่งให้
ค่ะ มองอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าเออ

จะมีสักกี่คนได้นอนข้างเมนสิบสี่วัน

เหรอคะหลายคนบอกไม่ค่อยอยากจะมีโอกาสแบบนี้เท่าไหร่

ก็ต้องหาสถานที่ในการกักตัวนะคะ ครับ